ท่านประธานวุฒิสภาในฐานะรองประธานรัฐสภาและประธานในที่ประชุมครับ
ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณ เพื่อนสมาชิกทุกท่าน ที่ทั้งที่มาจากการเลือกตั้งและมาจากการแต่งตั้ง
ทั้งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้
สิ่งที่ท่านอภิปรายมาทั้งหมดเป็นประโยชน์
ทั้งต่อตัว ภาคประชาชนที่เสนอร่างเข้ามาเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้าน
และต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ประจำรัฐสภาทุกท่านที่ต้องอดตาหลับขับตานอนจนข้ามวันข้ามคืนแบบนี้
ท่านประธานครับ กระบวนการในวันนี้ คือ การสร้างประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วม
เปิดโอกาสให้ประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ได้เข้าชื่อการเสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม
ในขณะเดียวกันก็เป็นกระบวนการที่นำความต้องการเสียงเรียกร้องของประชาชนที่อยู่ด้านนอกของสภา
เข้ามาถกเถียงอภิปรายกันในสภากันในสถาบันการเมืองตามระบบตามคันลองอย่างมีอารยะ
หลายความเห็นของเพื่อนสมาชิกนั้นเป็นประโยชน์มากครับ
ประชาชน ผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยก็จะเป็นผู้ ฟังและก็นำไปชั่งน้ำหนักเหตุผล
ว่าเหตุผลของด่าใครฟังได้เหตุผลของใครฟังไม่ขึ้น
ผมถูกกล่าวหาพวกเราคณะ
รณรงค์เรื่องร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมถูกกล่าวหามาสารพัดอย่างครับ
มาวันนี้มาในที่ประชุม ก็ถูกกล่าวหา
บางท่านก็กล่าวตรงๆบางท่านก็กล่าวอ้อมๆ
แล้วก็ใช้วิธีการถอนคำพูดเป็นครั้งคราวไป
ไม่เป็นไรครับส่วนตัวผมเองยึดถือคติมาโดยตลอดครับ
ว่าเมื่อเราเป็นบุคคลสาธารณะก็ต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์
ตำหนิด่าทอติเตียนได้อย่างเสมอ
หากเราต้องการให้ใครสรรเสริญเรา
หากใครต้องการให้ใครเคารพเรา
เราจำเป็นต้องให้มีคนวิพากษ์วิจารณ์เสียก่อนครับ
ดังนั้นผมจึงไม่ถือสาแต่ประการใด
ไม่เคยคิดที่จะฟ้องหมินประมาทหรือดูหมินใคร
ทั้งๆที่หลายเรื่องเข้าเหตุทั้งสิ้น
เพราะว่าการฟ้องหมินประมาทดูหมินต่างนั้น
ก็จะเป็นการปิดปากคนที่วิพากษ์วิจารณ์เรานั่นเอง
ท่านประธานครับ เพื่อนสมาชิกหลายท่าน
ได้กังวลเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูลแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้
แล้วก็ตั้งฉายาต่างนานา
บ้างว่ารวมศูนย์อำนาจบ้างว่าบั่นทอนบ้างว่าควบคุม
บ้างว่าล่วงเกินล่วงล้ำล้วงลูกลงเหว
บ้างก็ บอกว่ายกร่างกันมาด้วยความเกลียดความโกรธความกลัวและความเกิน
ผมยืนยันกับท่านประธานครับว่าร่างฉบับนี้ไม่ได้มีลักษณะ
แบบที่ท่านตั้งสมยานามมาแต่ประการใดครับ
ตรงกันข้ามครับการอภิปรายในบางท่าน
อาจจะสะท้อนทัศนคติของการเกลียดนักการเมืองจากการเลือกตั้งมากจนเกินไป
สะท้อนทัศนคติของความโกรธที่ร่างแบบนี้เข้ามาสภาได้อย่างไร
ประชาชนเข้าชื่อมาแสนกว่าคนได้อย่างไร
อาจจะมาจากกลัวที่ตนเองอาจจะต้องสูญเสียอำนาจลงไปบ้าง
อาจจะมาจากเกินครับเกินคิดเกินไปหมดครับ
ว่าคนเสนอร่างต่างเหล่านี้ว่าประชาชนที่เขาเสนอร่างเหล่านี้
มีความไม่สุจริต ต้องการจะมาล้มล้างต้องการจะมาปั่นป่วน

ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้ยกร่างขึ้นมาจากสมมุติฐานที่ว่า
ระบบรัฐธรรมนูลไทย และระบบการเมืองการปกครองของประเทศไทย
ผิดเพี้ยนไปจากระบบปกติ เฉไฉออกจากลู่ทางประชาธิปไตยมากขึ้นมากขึ้น
ดังนั้นร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้จึงมีความต้องการเพียงแต่จะปรับปรุง
จุดสมดุลมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเอง
รัฐธรรมนูญร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้
ไม่ใช่เป็นเรื่องสุดโต่งแต่ประการใดครับท่านประธาน
แต่เป็นเพียงประการที่หนึ่ง
กติกาที่มันเอียง
ทำให้ฝักฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์มากกว่าอีกฝักฝ่ายหนึ่ง

แล้วแข่งขันกันอย่างเสรีและเป็นธรรมภายใต้กติกานี้ร่วมกัน
เราอยู่กับรัฐธรรมนูลที่ผิดปกติ
เราอยู่กับระบบการเมืองที่ผิดเพี้ยนมานาน

ดังนั้นร่างฉบับนี้คือการคืนความปกติให้กับสังคมการเมืองไทย
หากจะมีสมาชิกท่านใดคิดว่าร่างฉบับนี้สุดโต่ง

ท่านใส่แว่นสายตาที่สุดโต่งของอีกข้างหนึ่งครับ
เมื่อท่านใส่แว่นสายตาที่สุดโต่งของอีกข้างหนึ่ง
มองมาในร่างนี้ซึ่งเป็นความปกติ
ท่านจึงมองว่ามันสุดโต่งไปอีกทางหนึ่ง

ร่างฉบับนี้ต้องการมุ่งแก้ไขในสี่ประเด็นหลัก
ท่านอาจจะไม่พออกไม่พอใจกับคำว่า
หรือล้างโละเลิกต่าง

นั่นเป็นเพียงคำกิมมิกเพื่อใช้ในการรณรงค์เท่านั้น
เวลาเราจะรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนมาลงชื่อต่าง
ก็ต้องมีการประชาสัมพันธ์การรณรงค์ต่าง
แต่ถ้าหากดูในรัฐธรรมนูญตัวบทในรายละเอียด
ก็จะไม่ได้พบคำในลักษณะที่ท่านกังวลแต่อย่างใด

ประเด็นที่หนึ่งคือเราเสนอให้ยกเลิกวุฒิสภาและเป็นสภาเดียว
ด้วยเหตุผลที่ว่าระบบรัฐสภาไม่จำเป็นครับว่าต้องมีสองสภา

แต่ถ้าเราอยากจะมีสองสภาต้องตั้งคำถามก่อนครับ

ทั่วโลกใบนี้ที่ของประเทศที่มีสองสภามีเหตุผลสองข้อเท่านั้นครับ
คือเหตุผลทางประวัติศาสตร์เช่นประเทศอังกฤษ
คือเรื่องของโครงสร้างของรัฐ
ถ้าประเทศใดเป็นสหพันธรัฐเขาจะมีสองสภาเสมอครับ
เพื่อจะให้วุฒิสภาเป็นตัวแทนของมรรัฐอย่างเท่าเทียมกัน
ในการใช้อำนาจนิติบัญญัติของระดับสหพันธรัฐ
ตัวอย่างนี้ก็พบกันในสหรัฐอเมริกาและเยอรมนี
ทีนี้ถ้าหากตั้งขึ้นมาแล้วก็ต้องมาถามต่อครับจะให้วุฒิสภาทำอะไร
ก็ถ้าต้องมีอำนาจมากก็ต้องมาจากการเลือกตั้ง
แต่ถ้ามีอำนาจน้อยก็มาจากการเลือกตั้งโดยอ้อมหรือมาจากการแต่งตั้งก็พอยอมรับได้
ทั้งหลายทั้งปวงที่ผมพูดไปประเทศไทยไม่มีเรื่องเหล่านี้เลยครับ
แต่การเกิดขึ้นของสภาที่สองในประเทศไทยนับตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ต่อเนื่องมา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ จนถึงปัจจุบันเนี่ย
มันสัมพันธ์กับเรื่องของการสืบทอดอำนาจอยู่ครับ
วุฒิสภาหลายครั้งตั้งแต่ปี เก้าสิบ เก้าสิบสอง สิบเอ็ด จนมาถึง สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด สามสิบสี่ ห้าสิบ และ หกสิบ
ถูกออกแบบมาเพื่อการสืบทอดอำนาจของคนที่ยึดอำนาจมาก่อนหน้านั้นครับ
ทั้งหลายทั้งปวงจึงเป็นเหตุผลว่าณวันนี้เราควรจะต้องมีข้อเสนอ
ที่เสนอให้ยกเลิกวุฒิสภาได้แล้ว ท่านอาจจะไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรครับ
แต่อย่างน้อยข้อเสนอนี้ก็จะได้ถูกถกเถียงถูกอภิปราย
และถูกประเมินความเหมาะสมว่าณเวลานี้ประเทศไทย เหมาะสมที่จะมีสภาเดี่ยวแล้วหรือยัง
ประเด็นถัดไปครับเรื่องของการปฏิรูปศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ
ผมยืนยันตรงนี้อีกครั้งครับว่าสิ่งที่เราออกแบบมาทั้งหมดมิใช่การแทรกแซง
แต่เป็นเพียงการตรวจสอบถวงดุลและแก้ไขปัญหาที่มีอยู่เดิม
ตั้งแต่รัฐธรรมนูญ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ใช้ต่อเนื่องกันมา
หากร่างนี้ผ่านเราจะได้ระบบการตรวจสอบที่เป็นกลางและเป็นอิสระ
มีประสิทธิภาพพร้อมกับมีความชอบธรรมทางประชาธิปไตย
ประการที่สามครับเรื่องของการลบล้างผลพวงรัฐประหารและการป้องกันรัฐประหารครับท่านประธาน
ผมยืนยันตรงนี้นะครับเพื่อนสมาชิกหลายท่านเข้าใจผิด
เราไม่ได้ไปยกเลิกประกาศคำสั่งคสช.ทุกฉบับ
เราไม่ได้บอกว่าสิ่งใดที่คสช.ทำมาเสียไปหมด
สิ่งใดๆที่สนชทำมาเสียไปหมด
การยกเลิกมาตราสองเจ็ดเก้ามีความหมายแต่เพียงว่า
บรรดาประกาศคำสั่งคสช ที่รัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดเก้า รับรองเอาไว้ว่า
ให้ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ หกสิบ ตลอดกาลนั้นให้ยกความคุ้มครองตรงนี้ออกไปเท่านั้นเอง
ประกาศคำสั่งคสชก็ยังอยู่ครับ
พระราชบัญญัติที่สนชตามมาก็ยังอยู่ครับ
เพียงแต่ว่า บุคคลทั้งหลายสามารถใช้สิทธิ์โต้แย้งได้ว่า
ประกาศคำสั่งเหล่านี้มันขัดรัฐธรรมนูญหกสิบหรือไม่
พระราชบัญญัติต่างๆที่สนชตรามาขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่อย่างไร
ดังนั้นจึงยืนยันครับว่าไม่ได้ไปกวาดล้างสิ่งที่รัฐประหารทำมา
เพียงแต่ทำให้มันมาสู่ระบบปกติครับ
ให้หลักความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญบังเกิดขึ้นได้จริง
อีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องเกี่ยวกับการประกาศให้การนิรโทษกรรมการรัฐประหาร
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด เป็นโมฆะ
เรื่องนี้ผมก็ไม่ได้คิดเองฮะ
ผมก็ไปดูประเทศบ้านอื่นเมืองอื่นที่เขาหยุดการรัฐประหารได้
ไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสไม่ว่าจะเป็นตุรกีไม่ว่าจะเป็นกรีซ
พวกนี้เขาเคยมีรัฐประหารเกิดขึ้น
เขามีอำนาจประเด็จการมาเยี่ยมมาเยือนเป็นบางครั้งบางคราว
แต่เขาหยุดมันได้ด้วยวิธีแบบนี้
ผมยกร่างขึ้นมาก็ด้วยความปรารถนาดีนะครับ

ดังนั้นวิธีคิดก็ง่ายๆครับถ้าคนทำรัฐประหารถูกดำเนินคดี
ก็จะไม่มีใครกล้าทำรัฐประหารอีกเลย

ท่านประธานครับส่วนบทบรรยัติต่างที่เพื่อนสมาชิกอาจจะบอกเขียนไปทำไม

ผมยืนยันแบบนี้ครับใช่ครับมันอาจจะ
เมื่อฉีกรัฐธรรมนูญเสร็จก็จบแต่อย่างน้อยนี่คือ
เชื้อมูลที่อยู่ในรัฐธรรมนูญของประเทศไทยมาแล้ว
อย่างน้อยที่สุดมันมีวัตถุมันมีตัวบท
ที่เคยปักลงไปอยู่ในรัฐมนูลแล้ว
ในวันหน้าถ้าหากเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้น
ผมเชื่อว่าองค์กรที่ใช้และตีความรัฐธรรมนูล
ก็จะหยิบยืมบทบัญญัติในอดีตเหล่านี้
มาใช้ผ่านหลักการปกครองทั่วไปหลักกฎหมายทั่วไป
หลักการพื้นฐานในระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเพื่อหยุดยั้งรัฐประหารก็ได้
มันเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ทำให้องค์กรผู้ใช้กฎหมาย
ได้เอาไปใช้ยันกับรัฐประหาร
และถ้าวันใดก็ตามที่ประเทศไทยไม่มีรัฐประหารอีกเลย
บทบัญญัติเหล่านี้ก็เป็นเพียงสัญลักษณ์

ให้คนได้รับความทรงจำว่าครั้งหนึ่งประเทศนี้เคยมีรัฐประหารบ่อยครั้ง

เหมือนดังที่ประเทศกรีซเขาเขียนกัน

แต่มันไม่มีรัฐประหารเกิดขึ้นอีกแล้วครับ
ก็เป็นอนุสรณ์ที่อยู่ในรัฐธรรมนูลเท่านั้นเอง
สุดท้ายครับเรื่องของการยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติและแผนปฏิรูปประเทศ
เรายืนยันครับว่ายุทธศาสตร์ชาติและแผนปฏิรูปประเทศเป็นสิ่งจำเป็น
เพียงแต่เราเห็นว่าควรให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเป็นคนทำ
และพวกเขาก็คงไม่ได้ทำกันเองหรอกครับ
มีข้าราชการมีเทคโนแครต มีเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้ความสามารถ
จากหลากหลายกระทรวงจากหลากหลายส่วนราชการเข้ามาช่วยกันทำอยู่แล้ว
แต่ให้รัฐบาลจากการเลือกตั้งเขาได้ทำ
เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายต่างๆที่เขาไปรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง
และมันก็ยืดหยุ่นเปลี่ยนแปลงไปได้ตามกาลสมัย
ท่านประธานครับ ตลอดการประชุมวันนี้
เราได้ยินสมาชิกหลายท่านพูดว่าข้อเสนอต่างๆเนี่ย
จะต้องประนีประนอม จะต้องคุยกันจะต้องเอามาพูดคุยกัน
นี่ครับร่างนี้แหละครับคือความพยายามของการประนีประนอมครับ
ร่างนี้แหละครับคือความพยายามที่จะนำสิ่งที่อยู่ข้างนอกสภา
เสียงเรียกร้องที่อยู่ข้างนอกสภาเข้ามาพูดกันในสภา
ตามกลไกของสภา แต่เมื่อเอาเข้ามาเราก็ได้รับคำถามครับ

ท่านประธานครับ ตลอดการประชุมในวันนี้
สมาชิกหลายท่านกังวลว่า ฝ่ายนิติบัญญัติสภ
ผู้แทนรัศดรจะเข้าไปแทรกแซงองค์กรอื่น
แต่เรากลับไม่กังวลใจเลยหรือครับว่าศาลรัฐธรรมนูลก็ดี
องค์กรอิสระก็ดีก็มีโอกาสแทรกแซง องค์กรอื่นๆได้
เช่นเดียวกัน ท่านประธานครับ ผมประท้วงท่านประธานครับ
เชิญครับท่านประท้วงข้อใดครับ
เล็บสอง ในการกำหนดการประชุม
ผมไม่ทราบเวลาของผู้ชี้แจงเนี่ยหมดหรือยังนะครับ
ผมว่าน่าจะหมดแล้วท่านประธาน

ข้อสี่สิบห้าครับก็คือพูดจาวกวนซ้ำซากในเรื่องเดิมครับ
ท่านประธานครับดังนั้นอยากให้ท่านวินิจฉัยครับ ครับ
ผมขอชี้แจงอย่างนี้นะครับ เอ่อเวลานั้นทางวิปรัฐบาล
เพิ่มให้สามสิบนาที รวมกับของเดิมสิบเจ็ดนาที
เมื่อสักครู่นี้ท่านอาจารย์ปิยบุตรใช้ไป สามสิบนาทีนะครับ
เหลือสิบเจ็ดนาที ตอนนี้ก็จะสิบสามนาทีแล้วนะครับ
ก็เหลืออีกสี่นาทีนะครับเชิญครับ ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ผมขออนุญาตไปต่อเลยนะครับ วันนี้ตลอดการประชุม
เราได้ยินได้ฟังความคิดเห็นหลายเรื่องที่กังวลใจกันว่า หากร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่าน
จะกระทบกับหลักการแบ่งแยกอำนาจอำนาจจะรวมศูนย์อยู่ที่สภาผู้แทนราษฎร
แต่เราไม่กังวลใจสภาพการแบบรัฐธรรมนูญปัจจุบันหรือครับที่อำนาจรวมศูนย์ไว้อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ
อำนาจรวมศูนย์ไว้อยู่ที่วุฒิสภาอำนาจรวมศูนย์ไว้อยู่ที่องค์กรอิสระ
หรือในอดีตที่ผ่านมาสดร้อนอำนาจรวมศูนย์อยู่ที่หัวหน้าคอสช.
ภายใต้มาตรา สี่สิบสี่ สุดท้ายครับ เรามีความกังวลใจกันหลายเรื่องครับว่า
ออกแบบรัฐธรรมนูญแบบนี้สะท้อนถึงความไม่ไว้วางใจองค์กรอื่น
ไม่ไว้วางใจวุฒิสภา เช่นเดียวกันครับ แล้วถ้าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่าน
ท่านก็จะต้องไม่ตั้งคำถามเหมือนกันนะครับว่าทำไมจะต้องมาระแวงสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้ง
ท่านประธานครับ ใครๆก็อ้างประชาชนกันได้ทั้งสิ้นครับ
เพราะนี่คือระบอบการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ประชาชนเป็นแหล่งแห่งความชอบธรรมอันสูงสุดของการปกครองในระบอบนี้
ไม่ว่าฝ่ายใดก็ตามก็จะอ้างประชาชนทั้งสิ้น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็อ้างว่ามาจากการเลือกตั้งของประชาชน
พวกเราซึ่งรณรงค์ใช้ช่องทางตามรัฐธรรมนูญเราก็อ้างว่ามีพี่น้องประชาชน ร่วมลงชื่อกว่าเราแสนกว่าคน
แต่ที่แน่ๆครับ สมาชิกวุฒิสภาเองก็สามารถอ้างประชาชนได้เช่นเดียวกันครับ
แต่ท่านอ้างได้แต่เพียงตัวบทในรัฐธรรมนูญเท่านั้นที่เขียนว่าท่านเป็นปวงชนผู้แทนปวงชนชาวไทย
ท่านประธานครับตลอดการอภิปรายในวันนี้การประชุมในวันนี้ มีสิ่งหนึ่ง
ซึ่งผมคิดว่าเป็นข้อกังวลใจของเพื่อนสมาชิกหลายท่าน
และจนอาจจะนำมาสู่การลงมติไม่รับหลักการ
สิ่งนั้นก็คือเพื่อนสมาชิกมีความกังวลว่าร่างรัฐธรรมนูญแบบนี้จะนำไปสู่การล้มล้างการปกครอง
ท่านอาจจะบอกว่าไม่ได้ล้มล้างตรงแต่เปิดช่องทางให้ล้มล้าง
นี่คือความกังวลใจที่สำคัญอย่างยิ่งครับ
ท่านประธานครับ คำว่าล้มล้างคืออะไรครับ
ศาลรัฐธรรมนูญท่านเคยแปลความมาแล้วครับ
คือการกระทำโดยเจตนาเข้าไปทำให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดสูญสิ้นไป
หรือไม่ดำรงอยู่อีกต่อไป
แล้วร่างรัฐธรรมนูลของเรา ไม่มีตรงไหนล้มล้างเลยครับ
ประเทศนี้ยังปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ประเทศนี้ยังคงมีอำนาจนิติบัญญัติโดยสภาผู้แทนรัศดร
ยังมีอำนาจบริหารโดยคณะรัฐมนตรี
ยังมีอำนาจตุลาการโดยศาลที่ตัดสินในพระปรมาภิไธยต่างๆ
ระบบรัฐสภาก็ยังคงดำรงอยู่ต่อไป
พระมหากษัตริย์ก็ทรงเป็นพระประมุขต่อไป
นายกรัฐมนตรีก็เป็นคนรับผิดชอบในการบริหารราชการแผ่นดินต่อไป
ตามอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญต่อไป
ถ้าหากร่างฉบับนี้จะเป็นการล้มล้าง

ที่จะต้องใช้ช่องทางตามรัฐธรรมนูลกำหนด
ที่เราใช้ช่องทางตามรัฐมนูลกำหนดเนี่ย
ก็เพราะว่าเราต้องการรณรงค์

ถ้าหากเราเป็นคนขี้แพ้ชวนตีจริง
ถ้าหากพี่น้องประชาชนไม่เห็นดีเห็นงาม

แต่เขาก็ยังต่อสู้ในระบบแบบนี้
ถามว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ด้านนอก

เวลาผมไปรณรงค์เนี่ยหลายพื้นที่หลายจังหวัด
คำถามที่ได้ยินได้ฟังทุกครั้งก็คือบอกว่า
เราเข้าชื่อกันไปเท่าไหร่ก็ไม่ผ่านหรอก

แต่แม้กระนั้นเขาก็ยืนยันว่าเขาจะเข้าครับ

ที่ให้ประชาชนปวงชนชาวไทย
ซึ่งรัฐมนูลบอกว่าเป็นผู้ทรงอำนาจสูงสุด

ได้แสดงออกซึ่งการใช้อำนาจของเขาบ้าง

ในเมื่อช่วงเวลานี้มันเป็นเศษเซี่ยวที่เขาได้ใช้

ผมขอเรียนเพื่อนสมาชิกครับว่า

ผมร่างด้วยความอคติอะไรต่างนานา

แต่ท่านดูอย่างภาวะวิสัยครับ

ผมก็ไม่ได้มองว่าใครเป็นสมาชิกส่วนไหน

พวกเรามีความคิดแต่เพียงว่า

ความคิดเห็นที่แตกต่างได้

อย่ากังวลกับเราจนเกินไป

จะรักษาประชาธิปไตยได้

ให้มั่นคงต่อไปในศตวรรษนี้ได้ครับ

ทั้งสภาผู้แทนรัศดรและวุฒิสภาทุกท่านครับ
มาร่วมกันลงมติรับหลักการ

เปิดประตูแห่งการสร้างพื้นที่ปลอดภัย
ตามระบบเพื่อแก้ไขปัญหาร่วมกัน
เปิดประตูแห่งการแสวงหาฉันธรรมติครับ